คือจะบอกว่าประเด็นนี้สังคมให้ความสนใจมากนะคะแล้วก็มีกระแสข่าว
ข่าวลือข่าวปล่อยข่าวลวงเนี่ยออกมาเป็นระลอกตำรวจบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ปสรรคสำคัญไม่ใช่เรื่องของการหาหลักฐาน
การหาเบาะแสของคนร้ายนะคะ ครับ แต่สิ่งที่เป็นอุปสรรคสำคัญก็คือ
เรื่องของข่าวปล่อยนี่แหละค่ะเมื่อวานนี้นะคะก็มีการตามกันต่อ
สำหรับคดีจี้ชิงทองที่ลบบุรีนะคะที่ห้างโรบินสัน
เมื่อวานนี้รองพบตรพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์นะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าคือตอนนี้รองผบตรบอกว่าใจเย็น
คุณผู้ชมใจเย็นกันนะคะเรื่องของการทำงานของตำรวจก็
เราทำงานกันอย่างเข้มข้นต่อเนื่องเมื่อวานนี้มีการไปที่โรงพักลบบุรีนะคะ
จากนั้นก็มีการประชุมกันเสร็จสิ้นสักประมาณสองชั่วโมงตำรวจก็ลงพื้นที่แยกย้ายไปหาหลักฐานต่างๆต่อ
แต่เมื่อวานรองผบตรพูดน่าสนใจรองผบตรบอกว่าตอนนี้มีความคืบหน้าเรื่องของการติดตามหาตัวคนร้ายที่ไปจี้ชิงทองแล้ว
แล้วก็ไปฆ่าสามศพมีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่รายแต่รองผบตรบอกว่าอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยใจเย็น
คือคนร้ายเนี่ยได้ตัวมาแน่แต่ ไม่ใช่ว่านาทีเดียวแล้วจะได้เลย
แต่ล่าสุดนะคะข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหนังสือพิมพ์หัวเขียวเนี่ย
พาดหัวน่าสนใจนะคะบอกว่าพบชายต้องสงสัยคล้ายกับว่ามาดูลาดเหล่า
ก่อนที่จะมีการปล้นทองแล้วก็ฆ่าสามศพ
แล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บอีกสี่รายเหมือนกันนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะพลตำรวจตรีนัทพลสุขรสร
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรี
ก็มีการเปิดเผยความคืบหน้านะคะ
คุณผู้ชมสรุปสั้นแบบนี้ก่อน

ยังไม่มีการออกหมายเรียกใดทั้งสิ้น
แต่ใจเย็นข้อมูลเกี่ยวกับคนร้ายตอนนี้
ตำรวจบอกว่าใกล้เข้าไปทุกขณะ

ตำรวจก็ทำงานกันอย่างเต็มที่
โดยเฉพาะมีการลงพื้นที่
ไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดต่าง
ที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนี
น่าสนใจค่ะคุณผู้ชมเพราะว่า

ตอนที่หลุดออกจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
จุดสุดท้ายก็คือถนนบายพาร์ท
ลบบุรีสระบุรีเพราะฉะนั้นแล้ว

บอกว่าใครที่ใช้รถใช้ถนน
ณวันที่เก้าช่วงประมาณสองทุ่มถึงห้าทุ่ม
ถ้าเกิดว่าใครมีเบาะแสสามารถแจ้งได้ที่ หนึ่งเก้าหนึ่ง หรือสายด่วน หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะ
ครับคือเบาะแสยังไงก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดของคุณผู้ชมนี่แหละ
ถ้าใครอยู่แถวนั้นแล้วมันมีกล้องหน้ารถเนี่ย
ก็ไปมอบให้กับทางตำรวจได้นะครับ
จากสองเบอร์ที่ให้คุณผู้ชมไปแล้วเมื่อสักครู่นะคะ
ผู้การลบบุรีบอกว่าท่านคือก็อยากได้ข้อมูลเบาะแส
เพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้ข้อมูลมันสเปะสปะมากเลย
ใครที่มีเบาะแสสามารถแจ้งได้ที่ท่านโดยตรง
ท่านอนุญาตให้โทรไปที่เบอร์ส่วนตัวของท่านนะคะ
ฝากเบอร์กันไว้นิดนึงละกันนะคะ

นอกจากจะไปติดตามกล้องวงจรปิดแล้ว
ตอนนี้ตำรวจลงพื้นที่ไปสอบปากคำที่คาดว่า
น่าจะเห็นคนร้ายก่อนที่มาก่อเหตุ

ที่สำคัญตอนนี้คุณเชื่อไหม
ยังไม่ได้แม้แต่หมวกไอ้โม่งที่คนร้ายสวมใส่เสื้อผ้าต่างๆคือยังไม่ได้เบาะแสอะไรเลยแต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยว
มีการตรวจสอบกันอย่างต่อเนื่องทีนี้คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดของห้างเนี่ย
ตำรวจบอกว่าไปพบ ลักษณะพฤติกรรมของคนร้ายเนี่ยน่าสนใจแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะให้เป็นข่าวออกมาได้
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะเสียรูปคดีแล้วอาจจะทำให้คนร้ายไหวตัวทัน
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยติดตามข่าวสารเราอยู่แล้วชาวจังหวัดลบบุรีท่านดูข่าวเราอยู่นะคะ
ท่านมีเบาะแสเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเห็นคนร้ายโดยตรงกับตาของท่านหรือกล้องวงจรปิดกล้องหน้ารถท่านเอาไปมอบให้กับตำรวจได้นะคะค่ะ
ฟังเสียงพลตำรวจตรีณัฐพลสุกรสรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดลพบุรีค่ะ เราวิเคราะห์ทั้งหมดนะฮะเราต้องเอาข้อมูลวิเคราะห์ทั้งหมดว่าอย่างที่บอกคนร้าย นะครับปกปิดทุกอย่างนะครับ ก็ เราก็ทำงานตลอดนะก็ ก็แคบขึ้นฮะแต่ว่าอย่ายังยังไม่สามารถระบุได้ว่า ถึงตัวบุคคลนะครับเราเช็คทุกเส้นทาง
ไม่ต้องห่วงนะครับท่านท่านรองท่านรองสุชาติท่านมาควบคุมเองนะฮะ ในเส้นทางทุกเส้นนะเราเราเราตรวจสอบหมดนะครับเป็นการชิงทรัพย์ทองนะฮะที่เราที่เราตั้งประเด็นไว้ส่วนประเด็นอื่นเนี่ยน้ำหนักค่อนข้างน้อย
แต่เราก็เช็คเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวอะไรด้วยนะครับ
แต่ว่าน้ำหนักที่เราให้ก็คือเรื่องการชิงทรัพย์นะครับจากพฤติการของคนร้ายครับ
ที่ถูกคนร้ายกระหน่ำยิงเข้าไปที่ลำตัวเนี่ยสี่นัดเนี่ยก็มีกระแสข่าวบอกว่า
เป็นการแก้แค้นส่วนตัวหรือเปล่ารองผบตรยืนยันชัดเจนแล้วนะคะ
ว่าไม่น่าจะใช่เรื่องของการแก้แค้นส่วนตัวแต่ประเด็นที่คนร้ายเข้าไปก่อเหตุเนี่ย
น่าจะเป็นเรื่องของการจี้ชิงทรัพย์มากกว่าคือประสงค์ต่อทรัพย์นั่นแหละค่ะ
อีกหนึ่งประเด็นที่เมื่อวานนี้ผู้การลบบุรีพูดถึงด้วยนะคะ
กระแสข่าวในโซเชียลที่มี คนที่อ้างตัวว่าเป็นนายทหาร
แล้วมาโพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวเนี่ยค่ะ
อย่าคิดที่จะหาแพ้ถ้าสงสัยก็ให้น้องตู
แสดงความบริสุทธิ์ไม่ใช่กักตัวไว้แบบนี้

นี่แหละค่ะคุณผู้ชมพอโพสต์นี้มันถูกปรากฏออกมาในสื่อออนไลน์

ตำรวจเนี่ยสามารถจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุได้แล้วเป็นคนมีสี
ล่าสุดนะคะผู้การจังหวัดลบบุรียืนยันนะคะว่าเรื่องนี้ไม่เป็นความจริง
เพราะพยานหลักฐานยังสาวไปไม่ถึงตัวคนร้าย
ที่สำคัญคนร้ายไม่น่าจะใช่คนมีสี
คือเดี๋ยวนี้ใครก็สามารถที่จะไปเรียนเรื่องของการยิงปืนได้ถูกไหม
แล้วปืนหาง่ายมากกว่าสัญญาณไวไฟ
ปืนที่คนร้ายใช้ก่อเหตุเนี่ยขนาดเก้ามิลลิเมตรหาที่ไหนก็ได้
ตำรวจบอกว่าเพราะฉะนั้นแล้วอย่าพุ่งเป้าไปที่เรื่องของคนมีสี
ไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นทหารเพราะจังหวัดลบบุรีก็มีหน่วยของทหารเยอะเหมือนกันนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมตำรวจบอกว่าตอนนี้พุ่งเป้าไปที่กลุ่มคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านอาวุธปืน
เพราะคนร้ายดูลักษณะพฤติกรรมพฤติการแล้วชำนาญเป็นพิเศษมีทักษะในการใช้อาวุธปืน
ลักษณะการยิงของคนร้ายเนี่ยคุณเห็นไหมเดี๋ยวกล้องวงจรปิดชัดเจนเลยค่ะ
ลักษณะการใช้ปืนของคนร้ายเนี่ยคือชำนาญการใช้เทคติกที่พิเศษมาก
ลักษณะการยิงเป็น shooting shooting ก็คือยิง double ออกไปจาก บอกกระบอกปืนเนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมทีนี้อีกหนึ่งประเด็นที่ตำรวจขอร้องเลยนะคะ
มีการแต่งตัวเรียนแบบคนร้ายแล้วก็ไปแชร์กันในโลกออนไลน์
ผู้การจังหวัดลพบุรีบอกว่าคือนอกจะไม่สม เนี่ยเนี่ยเห็นไหมนอกจากจะไม่เหมาะสมไม่สมควรแล้วนะ
ท่านไม่นึกถึงใจคนที่เขาสูญเสียเหรอท่านไม่นึกถึงครอบครัวที่เขาได้รับบาดเจ็บเหรอ
อกจากจะไม่เหมาะสมแล้วลักษณะการกระทำที่คึกขนองแบบนี้เนี่ย มีความผิดทางกฎหมายนะคะ
มีความผิดทางกฎหมายนะคะคือฐานทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว
มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมตอนนี้ใจเย็นตำรวจก็ทำงานอย่างเต็มที่
เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่เราต้องตามกันต่อและประชาชนเนี่ย
สามารถช่วยได้นั่นก็คือเรื่องของการแจ้งเบาะแสนะคะ
โดยเฉพาะใครที่มีโอกาสไปใช้บริการห้างโรบินสัน
ช่วงวันที่เก้าสักประมาณตั้งแต่สองทุ่มถึงห้าทุ่ม
ท่านมีเบาะแสท่านแจ้งไปได้ที่ตำรวจนะคะ
ฝากเบอร์ผู้การจังหวัดลบบุรีอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ท่านบอกว่าคือท่านอยากให้ประชาชนแจ้งเบาะแสมาที่ท่านโดยตรงนะคะ
เบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวของท่านเลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง เก้า สี่ สอง หก นะคะออก
นะคะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วย ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง เก้า สอง สี่ เก้า ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็คือในฝั่งของผู้ที่สูญเสียนะคุณสุภัสราใช่
ค่ะความสูญเสียที่เกิดขึ้นเนี่ยประกอบด้วยสามครอบครัวด้วยกัน
คือวันนี้มีคือตั้งแต่ช่วงเมื่อวานนี้นะคะมีพิธีเกี่ยวกับศพต่าง
ซึ่งบรรยากาศทั้งสามครอบครัวทั้งสามจุดเป็นไปอย่างโศกเศร้านะคะ
ดูบรรยากาศจุดแรกกันก่อนนะคะสำหรับพิธีชาปนกิจศพ
พนักงานรักษาความปลอดภัยที่ถูกยิงในวันเกิดเหตุ
ซึ่งมีชื่อว่านายธีรชัดนิ่มมาอายุ สามสิบสาม ปี
คือถูกยิงขณะที่พยายามปิดประตูขังไม่ให้คนร้ายออกจากห้างได้นะคะ
ศพถูกบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดบ่อเงินเจริญศุกร์จังหวัดลบบุรีค่ะ
พ่อของผู้เสียชีวิตนะคะชื่อว่าในวัลลบเปิดเผยว่า
เสียใจมากกับการสูญเสียลูกชายลูกชายเป็นคนดี
ขยันทำงานหาเลี้ยงครอบครัวเป็นเสาหลักของบ้าน
และหลังจากนี้ไปเป็นห่วงชีวิตของลูกของผู้เสียชีวิต
มีกันตั้งสามคนหลังจากนี้ไปขาดเสาหลักแล้วจะอยู่ยังไงเนี่ยนะคะ
อีกทั้งยังเป็นห่วงเรื่องของคดีอยู่ที่ตำรวจเนี่ย
คือก็เป็นประชาชนคนหนึ่งนะอยากทราบความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดี
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวออกมามากนักจากทางตำรวจ
แต่แน่ใจว่าตำรวจมีข้อมูลแล้วแต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยได้เนี่ยนะคะ
แต่คุณพ่อเป็นห่วงไงเป็นห่วงว่าเดี๋ยวกลัวจะจับคนร้ายไม่ได้
นี่นะคะอยากให้ตำรวจจับเป็นมากกว่าจับตายด้วย
พ่อบอกแบบนี้นะคะเพราะอยากถามด้วยตัวเองเลย
สงสัยเรื่องมันคาใจมูลเหตุจูงใจอะไรสาเหตุอะไร
ทำไมถึงลงมือมาก่อเหตุแบบนี้และก่อเหตุคือได้ทองไปแล้วเนี่ย
ทำไมถึงไม่เอาไปแต่ทองอะทำไมจะต้องไปยิงคนอะ
เอาชีวิตของเขาไปทำไม ลูกเขาไป ทำไม ใช่ นะคะ

นายวัลลบยังบอกอีกว่าลูกชายเป็นคนร่าเริง
ชอบบริการลูกค้าทำให้ผู้บริหารชื่นชอบแล้วก็แต่งตัว
ให้เป็นหัวหน้าพนักงานรักษาความปลอดภัยได้อย่างถูกต้อง
คือเป็นตัวอย่างที่ดีในช่วงของการทำงานเนี่ยนะ
ตนเองภูมิใจในตัวของลูกชายมากที่ได้ทำหน้าที่จนวินาทีสุดท้าย ค่ะ

มากเลยนะครับประหารชีวิตสถานเดียว ส่วนภรรยานะคะของผู้เสียชีวิต
เป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่เดียวกันเลยนะคะบอกว่าชีวิตของเธอหลังคือก่อน
หน้านี้ก่อนที่จะเสียชีวิตกำลังไปได้ดีทุกอย่างไปได้สวย
คือวาดฝันกันว่าจะช่วยกันทำงานซื้อรถซื้อบ้าน
และหลังจากนั้นก็จะมีลูกด้วยกัน ใช่ค่ะสิ่งที่เกิดขึ้นคนร้ายเนี่ย ครับ
โหดเยี่ยมอมหิตเกินมนุษย์นี่คือบรรยากาศในช่วงงานศพ
และนี่ที่ร้องไห้อยู่นี่ก็คือภรรยาของผู้เสียชีวิตนะคะ
คือร้องไห้จนเป็นลมล้มพับหลายรอบ
ญาติญาติก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาล
เพราะเธอบอกว่าของฝันของเธอไม่เหลือแล้ว

ล้มพับลงไปเลยค่ะ ครับ เอาฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ พี่พี่พี่

คือมันเป็นอะไรที่ทำใจยากจริงนะครับ
แล้วพี่รอปภคนนี้ที่เสียชีวิตเนี่ย

คือช่วงที่คนร้ายกำลังจะหนีเนี่ยพี่
รปภคนนี้เขาไปกดปิดประตูฉุกเฉินไว้

คนร้ายไม่ลังเลคือยิงรอปภคนนี้ตายเลย
รอปภคนนี้เขาไม่ได้มีปืนต่อสู้นะ

ไปแล้วไปทุบที่ประตูประตูมันก็เปิดแล้ว
นี่ไงคุณพ่อของพี่รปภเลยบอกว่า
อยากให้จับเป็นจับตายตายง่ายเกินไป
ขอถามขอแล้วก็อยากจะถาม
มูลเหตุจูงใจว่าทำไมถึงทำแบบนี้นะคะ
ส่วนอีกหนึ่งความสูญเสียอีกหนึ่งครอบครัว

เป็นเด็กชายอายุสามขวบเองนะคะ
คือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วย
บรรยากาศงานศพค่ะจัดขึ้นที่วัดหัวช้างนะคะ

ทยอยเดินทางมาร่วมงานศพ
มาทำบุญเอาพวงหลีดเอาของเล่น

กับครอบครัวพ่อแม่ของน้องไตตันนี้นะคะ
นอกจากนี้มีวงปี่พาดจากสุพรรณบุรี
เล่นให้ฟรีด้วยในงานไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะ

หลังจากที่สูญเสียน้องไปจนถึงตอนนี้
ยังไม่ฝันเห็นน้องเลยน้องไม่ได้มาสื่อสารอะไรเลย
แต่ว่ามีคนมาร่วมงานศพบอกว่า
เห็นน้องไตตันนั่งอยู่ในงานศพ

เขาก็เลยบอกว่าไม่ต้องมาเล่าให้ฟัง
เห็นอะไรก็ไม่ต้องมาเล่าให้ฟังเพราะตอนนี้รู้สึกสะเทือนใจมากพอแล้วนะคะ
และตอนนี้นะคะคือ

ครอบครัวนี้มีการเปิดขอรับเงินบริจาค

คุณแม่บอกเลยนะไม่ได้รับนะ
ไม่ได้รับบอกปัดไปเลยไม่ได้รับ
เรื่องการขอรับบริจาคเงินสำหรับครอบครัว

ทางด้านของอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ
ที่สูญเสียเป็นพนักงานร้านทอง

เลยอะตอนที่เข้าไปถึงเคาน์เตอร์ก็
เรียกว่าจ่อยิงเลยนะสี่นัด
เออปังปังปังปังโดนโดนไปเลยนะคะ
และเสียชีวิตตรงจุดนั้นเลยนะคะครับ
นายชัชวานมังวงสามีของผู้เสียชีวิตที่ชื่อว่านางสาวธิดารัตน์ทองทิพย์
เป็นพนักงานขายทองเปิดเผยว่าตอนนี้ยังปรับตัวไม่ค่อยได้กับการสูญเสียภรรยา
อันเป็นที่รักตัวเองพยายามเข้มแข็งเพื่อเป็นเสาหลักของครอบครัว
ทุกครั้งที่อยู่คนเดียวจะคิดถึงทุกอย่างที่เคยทำร่วมกัน
ตอนนี้ยังไม่ได้บอกกับลูกชายเลยว่าแม่ตายไปแล้ว
บอกและบอกลูกแค่ว่าแม่ไปทำงานทุกครั้งที่ถามหาเลยแม่ไปไหน
ก็บอกแม่ไปทำงานแม่ไปทำงานตลอดเนี่ยนะคะ
ซึ่งช่วงเวลาที่บอกคำนั้นกับลูกว่าแม่ไปทำงาน
มันเจ็บปวดทุกครั้งเลยเพราะต้องโกหกลูก

วันแรกที่ที่ผมบอกไว้ว่ารู้สึกว่าเหมือนเหมือนเขามาลูบ
มาลูบหัวนะแต่ก็
มันมันจะได้รู้สึกอะ แต่คิดว่าจะใช่นะ
พยายามจะพูดให้กำลังใจลูก

ก็บอกว่าแม่ไปทำงานนะอย่างนี้

มันก็ลำบากใจ โกหกลูก
เหตุการณ์ครั้งนี้สรุปแล้วมีผู้เสียชีวิตสามศพ

มาดูอาการของผู้บาดเจ็บกันหน่อยตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยนะคะ
คนแรกค่ะนายประเสริฐคงมะลิรอปภที่ถูกยิงคนแรก
สนทนาได้ตามปกติคนที่อาการค่อนข้างดีหน่อยนะคะ
ส่วนคนที่สองค่ะนางสุภาวดีชุนสนิทอายุสี่สิบสี่ปี
และนายยุทธการชุนสนิทอายุ สี่สิบสาม ปีคนนี้

รู้สึกตัวดีนะสนทนาได้ปกติแล้วคนนี้ก็สองคนนี้ก็อาการดีเช่นเดียวกัน คน ครับ
สุดท้ายนางสาวเปมิกากลิ่นดอกแก้วอายุสามสิบสี่ปีพนักงานอีกหนึ่งคนในร้านทอง
ล่าสุดรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพระนารายมหาราชผ่าตัดแล้ว
คนนี้ต้องดูอาการหน่อยนะเพราะว่าใช้เครื่องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ตอนนี้
คือพูดไม่ได้ต้องสื่อสารด้วยการเขียนการสอบปากคำการให้ปากคำต่างจากตำรวจ

ย้ำนะครับในข่าวนี้นะครับติดตามได้ในทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวีในวันนี้
ก็จะมีความเคลื่อนไหวมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน